สั้นๆนะครับ ผมถามคุณวิโรจน์คำเดียว
ตกลงหัวหน้าพรรคคุณไปงานศพทันหรือไม่ทันครับ

ช่วง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวก่อนเนื่องจากว่าไปไปทิ่มใส่เขาเลย
ไม่ถามดิฉันคุณวิโรจน์มีสิทธิ์แต่คุณวิโรจน์ขออนุญาตค่ะช่วยคุมเวลา ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ชี้แจงไปครบถ้วนแล้วนะครับ
ว่า เขาไม่มาไม่ทันในช่วงวันแรก
ครับ เท่านั้นเอง สั้นๆแค่นั้นเองครับ พี่งง เกี่ยวกับ ครับ
ดังนั้นผม ยืนยัน นะครับเอาคำพูดของหัวหน้าพรรคเอาสั้นๆนิดเดียวครับ
มาสื่อสารถึงผู้สมัครทุกท่านว่าเดินหน้าต่อไป สิบสี่ พฤษภาเราจะประกาศชัยชนะ ครับผม
ผมก็ชื่นชมคุณพิธานะครับ

ถ้าบอกว่าทันก็เกรงว่าคุณแหม่มสุริภาจะเสียใจ

ถ้าบอกว่าทานเกรงว่าคุณสรยุทธ์จะเสียใจ
ก็เลยเอา compromise ว่าทันครึ่งไม่ทันครึ่ง

ตกลงผมยังงงอยู่ว่ามาทันหรือไม่ทันครับในวันแรกงง
คืออย่างนี้เพราะหัวหน้าพักเรารู้อยู่แล้วว่า
เราจะต้องเจอขบวนการวิชามารแบบนี้

คือผมดูสองคลิปแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าท่านไปทันหรือไม่ทัน
คือคุณวิโรจน์ต้องเข้าใจผมผมผมไม่เข้าใจไงครับว่าไปทันหรือไม่ทัน ก็คือ
เถียงกันต่อได้แต่ไม่ on air แล้วจะเอาไหมล่ะ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับไม่ใช่ ของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของ

จะแก้ได้จริงหรือพบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง
เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน